ผู้ชมครับ ยุคนี้ก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกันแล้ว
ทำไมคะพี่อุ๋ยรู้สึกรู้สึกเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเหรอคะ?
เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องถึงคือส่วนหนึ่งเทคโนโลยีต่างดีขึ้นการแพทย์ดีขึ้น
อาหารการกินต่างคือทำให้คนเราเนี่ยมีอายุยืนยาวมากขึ้น
ประเทศไทยเองก็มีคนสูงอายุคนอายุยืนมากขึ้นค่ะนะฮะ
ทีนี้เนี่ยโดยเฉลี่ยพอเราอายุยืนยาวมากขึ้นกว่าอดีตเนี่ยมันจะเป็นเพราะอะไร
แล้วเราจะเตรียมความพร้อมเป็นผู้สูงอายุเป็นวัยเก่าอย่างไรเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างไรเนี่ยนะฮะ
ติดตามจากคุณคิงพีรวัตรในช่วง New Show Special ครับ

นิวโชว์ Special วันนี้ พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับผู้สูงอายุ
เนื่องจากทุกวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ของประเทศไทย
เพราะคนไทยมีอัตราการเกิดน้อยและปัจจัยต่าง

ในจำนวนนี้หลายคนคือบุคคลในตำนานที่ยังมีลมหายใจ
หลวงปู่มีโรคอะไรไหมครับ

ว่าในโลกนี้ มีใครอายุเก้าสิบสอง ยังทำหนังทำละครอยู่
ปรากฏในโลกนี้ไม่มี
สิบก็ไปแล้ว
ว่าเป็นคนแรกในโลก ที่อายุเก้าสิบกว่า ยังสร้างหนังสร้างละครได้
ทุกวันนี้ยังแฮปปี้ดีไหมครับ
ก็ได้พักผ่อนหน่อย ตามที่หมอสั่ง
ก็ได้ตื่นสายหน่อยผมเล่นอย่างเดียวคือเล่นกอล์ฟ

แล้วก็สารอาหารที่มีประโยชน์
สุขภาพที่ดีทั้งภายนอกและภายใน
เปรียบเหมือนกับยาอายุวัฒนะของผู้สูงอายุวัยเก่า
ยิ่งดูแลสุขภาพดีมากเท่าไหร่
ยิ่งยืดอายุให้คุณภาพชีวิตดีมากขึ้นตามไปด้วย
สามกลุ่มอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องวิ่งที่แปดครับคุณลุงสว่างจากชลบุรีครับ ร้อย
สามครับ ร้อยสามปี

ครับ เตะปี๊บยังดัง
ครับ เอาไปเลย

ติ และ World Economic Forum
พบว่าคนทั่วโลกมีอายุ

กับร้อยปีที่ผ่านมา คือเมื่อปี
พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คนทั่วโลกมีอายุเฉลี่ย
ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า ปี แต่อนาคต
คาดว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม อายุเฉลี่ย

ยาวนานถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ปี ส่วนอายุ

อยู่นานถึง แปดสิบสองจุดสาม ปี คุณผู้ชม

พบว่าคำว่าผู้สูงอายุ
ยุ หมายถึงบุคคลที่มีอายุตั้งแต่
หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ มีสิทธิ์ได้

ผู้สูงอายุไทยได้สำรวจ
และรวบรวมข้อมูลในปี สองพันห้าร้อย
หกสิบสี่ พบว่าในช่วงเวลานั้น

ตัวเลข หกสิบหกจุดเจ็ด ล้านคน มีผู้สูง

จุดสาม ล้านคน เพศหญิง เจ็ดจุดสอง

ประชากรลดลงเหลือ หกสิบห้าจุดสี่ ล้าน
คน ในจำนวนนี้จะมีผู้สูงอายุ
ตัวเลขอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า ล้านคน
ครับ และมองต่อไปอีกในอนาคต
ครับ คาดการณ์อีก ห้าสิบ ปี

เวลานั้นประเทศไทยน่า
จะมีประชากรลดลงเหลือเพียง
ห้าสิบสอง ล้านคน และจะมี

สัดส่วนตัวเลขเกือบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์

ครับ หรือคิดเป็นตัวเลข ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านคน เกือบ
เกือบ ยี่สิบสอง ล้านคนเลยครับคุณผู้ชม
ครับ สำหรับความเชื่อ

ใบหู ถ้าหูใหญ่ ยาว หรือ

มองว่าไม่จริงเสมอไป เพราะตาม

ไม่ใช่แค่สังเกตจากใบหูเพียงอย่างเดียว
คนจะอายุสั้นอายุยืนเนี่ย

ไม่ใช่ดูแค่หูยาน
หูยาว หูใหญ่เท่านั้น
ต้องดูทั้งรูปหน้า

ของรูปนาค

มูกปากแล้วก็หู

สุดท้ายสุดเราจะต้องดูวังทั้งสิบสองบนหน้า

การศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒนานาชาติ
มองว่าปัจจัยที่ทำให้คนไทย

เพราะเทคโนโลยีทางการแพทย์ดีขึ้น

การดูแลสุขภาพกายใจ

จะช่วยลดอัตราเสี่ยงเจ็บป่วย
ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี

ใกล้ตัว รอบตัว หรือในตัวเราก็ได้ครับ

เคล็ดลับก็คือว่าเราอยากได้อะไร
เราอยากมีความสุขแค่ไหน หรือว่าเราอยากที่สุขภาพดีแค่ไหน

Keyword หรือหัวใจสำคัญเลยก็คือว่า
ให้มันใส่ใจฟังเสียงกระซิบจากสุขภาพของเราเอง
การดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น
แต่ด้วยข้อจำกัดและบริบทสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป
ปัจจุบันมีทางเลือกในการช่วยดูแลผู้สูงอายุ
แทนครอบครัวและลูกหลานเพิ่มขึ้นเช่น
สถานบริการดูแลผู้สูงอายุแบบบ้านพัก
โรงพยาบาล ศูนย์บริการ
นอกจากนี้ยังมีบริการดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุ
แบบดูแลถึงบ้านอีกด้วย
Wow.